ร้องได้ยกกำลังซ่าวันนี้มาพบกับเด็กซ่าแก๊งใหม่ที่จะมาประชันกันเป็นครั้งแรกจะแสบจะซ่าพลังเสียงสถานสวงขนาดไหนมา
ติดตามชมกันครับ แซ่บซ่ามหาสมุทร โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชาย คือไม่เห็นท่าเต้นแบบนี้มานานแล้วลูก
ครั้งสุดท้ายที่เห็นเนี่ยคือพี่ไอซ์เห็นลุงแถวบ้านแกเต้น

ละลาละเล ชา ชา
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดี
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับมาทำเพื่อบ้านเกิด
และทีมหนึ่งทีมใดที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
เมื่อมีเวทีการแข่งขันนะครับก็ต้องมีคณะกรรมการเป็นผู้ที่ตัดสินและให้คะแนนนะครับ
พี่หอยพี่ตั๊กพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ

คณะกรรมการได้โคจรมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ

ครับผม เนี่ย แกคือโตหรือไอซ์ ไม่

ครับ ไอ ไอซ์ยู

คนนี้คนนี้ใคร คุณ ตาลีลักตาลีลัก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

หนูว่าปัดไปแล้วก็เต้นไปได้จ้า
น้องป่านอายุสิบเอ็ดขวบ

และน้องไอคิวอายุเก้าขวบ
สิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุดก็คือการทำอาหารครับ
เพราะเนื่องจากผมได้กินก่อนคนอื่นครับ
ซึ่งเด็กทั้งสามต่างก็มีบรรดาแฟนคลับกันอย่างมากมาย
เพราะเสียงร้องที่ไพร้อเพราะพริ้งชวนเอ็นดู
ฉันเปล่านะ เข้ามาเอง ฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง
อย่าลืมมาเชียร์น้องปลื้มด้วยนะจ๊ะ
แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น
วันนี้หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
มาเถอะนะกะไรแม่มาโอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้า
อย่าลืมมาเชียร์ผมน้องไอคิวด้วยนะครับ
หลังจากที่น้องปลื้มน้องป่านและน้องไอคิวเก็บตัวซักซ้อมกันอย่างเต็มที่
วันนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะมาทำเพื่อคุณตาและคุณยายสามพี่น้อง
ซึ่งคุณตาและคุณยายต่างก็เป็นแฟนคลับของเด็กเด็กทั้งสาม
และตอนนี้ท่านก็มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง
และสำหรับทีมที่สองก็คือทีมแสบซ่ามหาสมุทร
แสบและซ่าขนาดไหนไปทำความรู้จักกับสมาชิกในทีม
น้องคุณอายุเก้าขวบผู้ที่ชื่นชอบการเล่นจ๊ะเอ๋ยิ่งกว่าสิ่งใด
เพราะว่าตัวฉันเป็นยิ่งบูมเมอแรง
คว้างไปแรงยิ่งกลับมาเร็ว
มาวันนี้ทุกคนจะสู้ไม่ถอยครับ
นอกจากนี้ลีลาการร้องเพลงก็ไม่เป็นรองใครอีกด้วย

ไปเสียเวลาเปล่า
ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว
ใครที่เชียร์น้องปันปันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
และสมาชิกคนสุดท้ายน้องเบนจาอายุสิบเอ็ดขวบ
ผู้ที่มีอาชีพเป็นของตัวเอง
นั่นก็คือการงมหอยแครงเอาไปขาย
นี่นะคะเราก็จับหอยได้สามตัวแล้วค่ะ และ
เสียงร้องก็ไม่น้อยหน้าใคร
สวยวนติค่ะ

แล้ววันนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะมาหาเงิน
เพื่อนำไปซื้อโรงศพเย็นเพื่อนำไปบริจาคตามวัดที่ขาดแคลน
อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะ เย้

เชิญพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีม
และพี่แซคชุมแพรพี่เลี้ยงสุดแซ่บของเราบนเวทีครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเธอ

ผม ครับผมพี่แซคชุมแพของเรานะครับ
วันนี้พาเด็กซ่าทั้งสองทีมมานะครับ

สามซ่าล่าฝัน

แสบซ่ามหาสมุทร
ทีมนี้นะครับผมแสบซ่าพาเผ็ดฟัน
และอีกทีมหนึ่งนะครับผม จี๊ดจ๊าดพาเจ็บสวง
เปิดศึกนี่คู่ไหนจะเป็นคู่แรกครับลูก
น้องคุณแล้วก็น้องไอคิวครับผม

ป๊อปแดนปะทะเพลงลูกทุ่งครับผม

ขอเชิญประจำที่ที่ห้องเด็กซ่า
พร้อมกับพี่เลี้ยงด้วยครับขอบคุณคุณแจ๊คครับไปลูก ครับ ไปเชิญเลยครับผมมาเลยครับ รอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งเริ่ม ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนคนแรกครับ
เพราะฉะนั้นน้องไอคิวประจำที่ครับลูก
แห่งประเทศไทยขึ้นสู่เวทีครับ วิธีการเล่นจ้าเอ๋ของคุณ
ใจเอ๋มันเหมือนอีกัวน่า หนึ่งสองสาม เออ อันนี้ไม่ได้ใจเอ๋แต่คือจ๊ะอาสยามครับผม

เกมจ้าเอที่เราจะให้เล่นกันนี่เป็นเกมจ้าเอทายใจ
ว่าจะใจตรงกันหรือไม่
ไม่อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้

คุณไล่เขาออกจากวงการเลยเหรอ
จริงแล้วนี่จากการวิจัยแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าใครเล่นกับลูกตั้งแต่ลูกยังเริ่มจำความได้เนี่ย
เขาบอกว่าจะมีการพัฒนาการและพัฒนาสมองของเด็กเนี่ย
ให้เป็นเด็กที่ฉลาดต่อการเรียนรู้ได้

ขอบคุณพี่แจ๊คมากครับพี่เลี้ยงสุดแซ่บของเราครับขอบคุณครับลูก
น้องคุณจ๋าลูกวันนี้น้องคุณจะร้องเพลงอะไรครับ

ไม่ไม่ใช่ ลูก เอ่อพี่เอเขาถามว่าลูกจะร้องเพลงอะไรลูก กิน แล้วกินแล้ว

กินแล้วไงเมื่อเช้ากินแต่เช้าแล้วลูก

เพลงกินข้าวยังครับ
แล้วดูแววตานะเพลงกินข้าวหรือยังครับ
เริ่มมีอารมณ์แล้วเริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ

เพลงกินข้าวยังกับน้องคุณครับ
หน้ามันแดงแบบไม่รู้ตัว
ใจได้รู้มันเต้นแซมบ้า
สมาธิดำก็จำว่าเธอใกล้เข้ามา
ไม่น่าจะต้านทานไว้
นวลอนงคำลงจะไปไหนนะ
แต่การได้กินข้าวกินปลาหรือยังอะ
ข้างนอกมันหนาวมีคนให้กอดยัง
คนจ้างก็เปลี่ยวจังให้พี่ระวังหลังให้ดีกว่า
ละลาละเลเอชา หัวชา
ก่อนจ้าจะไม่จาง
เข้าประเด็นเลยแล้วกัน
ใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอ
และฉันเป็นห่วงห่วงห่วง
ลัวว่าใครจะมาทำร้ายเธอ
อยากมีคนดูแลสักหน่อยไหมเออ
บอกเลยเธอนั้นโดนโดนโดนใจ
อยากดูแลตั้งแต่หันมา
ถูกเชียร์ตายแบบไม่คิดนาน
นี่แหละที่หัวใจบอกว่าใช่ให้ผ่าน
พร้อมสิ้นสุดการตามหา
ตัวนั้นน้องทำน้องจะไปไหนนะ
แม่กานดากินข้าวกินปลาหรือยัง
ข้างนอกมันหนาวมีคนให้กอดยัง

ให้พี่ระวังหลังให้ดีกว่า
ละลาละเลเอชา
จ้า จ้าจะไม่เจอ
ก็ประเด็นเลยแล้วกัน
ใจฉันสั่นเมื่อเจอ
เธอเลยฉันเป็นห่วงห่วงห่วง
กลัวว่าใครจะมาทำร้ายเธ
อยากมีคนดูแลสักหน่อยไหมเออ

ไม่ซักหน่อย
ละว่าชารักที่เลยรอจนฉลา

ฮ่า

กัดจ้าจะไม่จาง
ยกประเด็นเลยแล้วกันใจฉันสั่นเมื่อเจอ
เธอหรือฉันเป็นห่วงห่วงห่
กลัวว่าใครจะมาทำร้าย
อยากมีคนดูแลสักหน่อย
ไหมเออบอกเลยเธอนั้น

กินข้าวยังครับจากน้องคุณนะครับ
เฮ้ยน่ารักจังเลยลูกเอ้ย

เต้นดีมากใช่ไหมชอบไหม

แม่แม่ก็เต้นดีมากเหมือนกันนะ ไม่ใช่
เต้นไม่เกรงใจลูกเลยนะ เป็นไงครับเห็นลูกชาย สนุกค่ะแม่

ติเขาเต้นเขาอะไรไหมอยู่ที่บ้าน เต้นกันสองคนพี่น้องค่ะทั้งบ้านเลยค่ะพ่อกับแม่หมดเลย จริงป่ะก็เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะลูกนะเริ่มจากพี่หอยครับพี่หอยเป็นไง ครับต้องบอกเลยว่าน้องคุณเนี่ยพอเราเห็นการแสดงของเขาเนี่ยน่าสนใจแล้วก็
น่ารักจริง ๆ นี่น่าจะได้จากคุณแม่แล้วก็พี่สาวมาเต็มๆเลยนะฮะเสียงของเขาเนี่ยเขาเกาะทำนองเกาะคีย์ได้แบบค่อนข้างแม่นยำเลย ขอบคุณค่ะ ข้างนอกมันหนาวมีคนให้กอดยัง คนช่างก็เป
เก็บตรงนี้ไว้เขาอาจจะทำให้พี่บี้ เสียใจก็ได้

คุณอาจจะมาแทนคุณบี้ก็ได้

ชอบ กางเกงคุณมากเลยอะลูก โอ้โหนะ คุณคุณ คุณ
คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลย
คือวันนี้ป้าตั๊กแบบดูเพลินมากเลยดูเพลินแบบไม่อยากให้จบเลย

ยังไงฮะ เอออะไรอะเออ

คือมันเป็นเพลงที่เหมาะกับคุณมากเลยนะครับ
แล้วก็เหมาะกับบุคลิกของคุณด้วย

พอร้องออกมาเขาไม่เคอะไม่เขินเลยเนอะ
แล้วเขาก็สามารถทำมันออกมาได้แบบพอดี
คือเมื่อเมื่อตะกี้เหมือนท่าที่แบบว่าต้องควงเอวต้องอะไรเงี้ย
ถ้าสมมุติว่าทำเยอะไปอะมันมันก็อาจจะดูเกิน วัยไปได้เนาะเออ
แต่ว่าฝากคุณในเพลงต่อไปได้ไหมครับ
คุณต้องระวังเรื่องเสียงร้องตัวเอง

หมายถึงความดังเบาของเสียงอะครับ
คือบางทีพอน้องคุณร้องไปเรื่อยๆมันเริ่มสนุกใช่ไหม
เสียงมันเลยดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็ถ้าจะร้องเพลงเร็วอีกต่อไปนะลูก

เมื่อตะกี้เหมือนเราเต้นเยอะมากเลยใช่ไหมครับ

ลาลาลาลา มันเริ่ม เหนื่อย

แต่ว่าโดยรวมแล้วออกมาน่ารักมากสมวัยมากครับ ครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ น้องคุณประเดิมเวทีด้วย
ต้องมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ
วันทยา หัต ทำไมวันทยาหัตต้องทำอย่างนี้
ทำไม ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ถนัด โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
ลาลาเล ชา หัวชา ก่อนชาจะไม่จาง ครับก็จบไปแล้วนะครับ

ถึงคิวของน้องไอคิวนะครับ
ที่มากับเพลง ทหารใหม่ไฟกองนะครับ
ไปชมและไปให้กำลังใจน้องๆกันเลยครับ
มาในมาตรของทหารหนุ่มเลยนะครับ
ไอคิวนี่นะฮะสังเกตที่คอ

เห็นไหมครับเขาห้อยพระมาเยอะมาก
แต่ใช่ไหมเนี่ยป้าตั๊กเห็นไกลป้าตั๊กก็รู้เลยว่าเป็นพระปลอม

พระจริงต้องเดินบินทบาทได้สิลูก

แต่ที่มาวันนี้นะลูกนอกจากห้อยพระมาแล้วเนี่ย
ยังมีชุดทหารใส่มาด้วยลูกกองทัพเรือซะด้วย

ครับ เพราะว่าวันนี้ก็ร้องเพลงทหารครับ
ถ้าเกิดว่าอยากเป็นทหารนะลูกทางรายการเราได้เชิญตัวจริงมาเลย
ท่านพบทรดรกกน.

วันทยา มือขวา
คุณรู้ไหมทำไมวันชายหาดต้องทำอย่างนี้

เพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ถนัด

คราวนี้จะสั่งแบบรวดเร็ว

อ๋อแล้วหันทิศดาว
ดีมากแถวตรง

เหมือนกันโอ้ยแต่

มากเลยครับ ทั้งหมด sit down มาขอบคุณพี่หอยมากครับ

ทบสองลาน้องๆพี่ป้าน้าอา
เพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้าน
เจดงเจเล็กเจดา
พวกยวนมันกำแหงหนัก
พวกยวนแล้วมันกำแหงหนัก
จะขอสมัครไปตาพระยา

บอกน้อยจะไปชายแดน

อย่ามองสองปีกลับมา
เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งพวง
เชิญปู่หลวงไปกันเถิดหนา
หลวงพ่อหอยองค์เนี่ยรุ่นแรก
ไปแลกกับรองผู้ว่า
หลวงปู่โต๊ะนี่หลวงพ่อโตแล้วนี่
ยาโมของแม่ให้มา
หลวงพ่อทวดอยู่วัดช้างให้
หลวงพ่อคล้ายพ่อเพชรต้องพา
หลวงพ่อแชมป์พ่อแดงพ่อชัย

ของพ่อให้มาหลวงปู่มั่นหลวงพ่อโสธร
หลวงชุมพรแล้วมาช่วยรักษา
เลือดไทยเราไม่เคยขี้ขลาด
เหลือไทยแล้วไม่เคยขี้ขลาด
จะรักษาชาติศาสตร์กษัตรา
กมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน

อย่ามองสองปีกลับมา
เป็นห่วงแม่คนแก่คนเฒ่า
ตอนนี้แย่เขาลงราคา
นาแปลงไหนเอาให้เขาเช่า
จะได้จำนำข้าวนะจ๊ะแม่จ๋า

ถ้าน้อยแล้วเขามีแฟนใหม่ ไปขอละไมให้ผมแม่จ้า
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจมห่างร้างไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมา

โอ้ หนุ่มน้อยทหารน้อยหน้ามนต์น่ารักเชียวลูก

ไอคิวได้วิธีการเต้นแบบนี้มาจากไหนลูก
ก็มีส่วนหนึ่งที่ดูเอง
แล้วก็เอามาจากคุณแม่บ้างครับ
จะขอดูคุณแม่เต้นเป็นขวัญตาหน่อยได้ไหม

คือไม่เห็นท่าเต้นแบบนี้มานานแล้วลูก
ครั้งสุดท้ายที่เห็นเนี่ยคือพี่ไอซ์เห็นลุงแถวบ้านแกเต้นก่อนงานบวชอะ
แต่มันเป็นการเต้นที่น่ารักมากนะ
คือมีสไตล์มากแนะนำเลย ไอ คิว ไปที่ไหน
เต้นด้วยท่าเนี้ยโอ้โหคนจะประทับใจตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็เสียงร้องห้องในการร้องการเอื้อนอะไรมันลงจังหวะหมด
แล้วมันเหมือนเรามีความกะล่อนที่มันเกิดมาพร้อมกับตัวเราเลยอะไอคิว
แปลงไหนเอาให้เขาเช่า
จะได้จำนำข้าวนะจ๊ะแม่จ๋า

นิดหน่อยครับ นิดหน่อย

มันเข้าทาง ไอ คิว ไปหมดเลยเยี่ยมมากครับ

ถ้าเต้นเนี่ยไอคิวจำไว้เลยนะถ้าเต้นอันนี้
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของไอคิวเลย
มันเหมือนจะไม่ลงจังหวะแต่มันลงอะ ใช่ใช่ใช่ มันเหมือนจะคล่อมคล่อมเฮ้ยจะคล่อมมาจะ ลงเว้ยเอออะไรเงี้ยเป็นท่าเต้นที่โคตรลุ้นเลยลูก แล้วเมื่อกี้ลง มันยากเออทำไงวะ
คิวก็ทำดีดีทั้งคู่เลย
ครับ ต้องชื่นชมผมอะนะ
เหมือนไอ้ อินแทวอนคลาส

แต่น่าจะ พักไว้ก่อนนะทรงนี้

มันเข้ากับชุดมันเข้ากับการที่น้องแสดงออกมา
เขาเต้นไม่ค่อยเข้าจังหวะเท่าไหร่
แต่จังหวะที่ร้องลงทุกเม็ด
แต่พอรวมๆแล้วอย่างที่ตั๊กบอกอะ
ถ้าเพลงนี้นะเข้าทางเขาเลยจะ ไปประกวดที่ไหนอืมอืม
พี่บอกเลยว่าได้แน่นอน
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องน้องไอคิว
ไปเที่ยวแล้วก็ไปเต้นแบบนี้ที่ไหน

ได้สาว ได้เท้า ใช่ไหมฮะ รางวัล
เต็มเต็ม
น่ารักครับ ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับ
น้องไอคิวงัดเอาเพลงลูกทุ่ง
ที่อยู่ในใจหลายคนมาสู้แบบนี้
กรรมการจะเทใจให้ใคร
ช่วงหน้ามาลุ้นผลกันครับ
ใครจะคว้าคะแนนสะสมไปก่อน
ในยกแรกทีมที่ชนะ

ละลาละเลชา หัวชา ก่อนชาจะไม่จานโบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชา
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ

คุณแซคครับ น้องคุณกับน้องไอคิวเป็นยังไงบ้างคุณ พี่เลี้ยง ครับ ก็
ร้อง ดีครับผมแล้วก็ร้องได้น่ารักให้กำลังใจ
สมกับวัยของน้องนะครับผม
ไม่ว่าผลแพ้ชนะจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ขอให้น้องสู้ต่อไปพี่แซคเป็นกำลังใจให้กับน้องครับผม
ขอบคุณพี่เลี้ยงมากครับ เอาละคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ รอบ
ที่หนึ่งยกที่หนึ่ง ทีมที่ชนะ คือทีม
ใครจะคว้าคะแนนสะสมไปก่อนในยกแรกนี้นะครับ

ในยกที่หนึ่งนี้คือทีม
สามซ่าล่าฝันเป็นฝ่ายชนะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของนายทหารหนุ่ม

น้องคุณไม่เป็นไรนะลูกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวยังมียกหน้าอีก
ยังสู้ไหม นี่ต้องแบบนี้นะครับ ทีมสามซ่าล่าฝัน สู้ครับ
มีคะแนนสะสมนำไปแล้วหนึ่งคะแนน
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมที่เขาจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขาในร้องได้
ยกกำลังซ่าในยกหน้ามาพบกันครับ
น้องไอคิวของทีมสามซ่าล่าฝันขวาชัยชนะในยกแรกไปครองก่อน
ในยกที่สองทางแสบซ่ามหาสมุทรจะใช้กลยุทธ์อะไรมา
แก้มือต้องมาติดตามในยกต่อไปนะครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว ถ้ายึดถึง